หกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีแล้วนะคะ
กลับมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเทียล

เราอ่านทุกความคิดเห็นเริ่มไล่อ่านมาแล้ว
แต่ละคดีที่เราเล่าไปก็มีความคิดเห็นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ

สำหรับเรื่องราวในโลกโซเชียลเช้าวันนี้มีอะไรบ้างน้องเฟื่องพร้อมแล้วค่ะ
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมเช้าเช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ

เฟื่องรวบรวมเรื่องราวบนโลกโซเชียลมาฝากกันนะคะ
เรื่องราวแรกเป็นเรื่องที่เห็นกันมาสักพักหนึ่งนะคะ
สำหรับกรณีที่สังคมออนไลน์มีการเผยแพร่ภาพออกไปอย่างรวดเร็ว
แต่ก็มีภาพพระแล้วก็เนรนะคะ
ที่มีพฤติกรรมที่ออกไปแนวพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศนะคะ
ถ่ายรูปเซลฟี่ลงเฟซบุ๊กนะคะ
เรื่องนี้ก็เป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลนั่นเอง
อิริยบทต่างของพระพิสุสงฆ์แล้วก็สามเณรนะคะ
ที่ดูคล้ายมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศ
ก็เรื่องนี้นับเป็นตัวเร่งในวิกฤตศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะ
เนื่องจากในโลกสังคมออนไลน์ก็จะมีการเผยแพร่ภาพเหล่านี้
ไปได้อย่างรวดเร็วแต่ละภาพนะคะ
ก็ทุกครั้งที่มีภาพลักษณะนี้ปรากฏออกมา
ก็จะเกิดกระแสวิพักษ์วิจารณ์จากคนในโลกโซเชียลอย่างกว้างขวางค่ะ
มีทั้งภาพที่ส่อเสียดไปในแนวนั้นนะคะแล้วก็มีสเตตัสด้วย
ซึ่งเรื่องนี้ล่าสุดทางคณะกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็มีหนังสือแจ้งไปยังเจ้าคณะทุกเขตค่ะ
ให้คุมเข้มเรื่องของพฤติกรรมของพระเนรในการใช้สื่อโซเชียลอย่างจริงจังนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลสอบถามความคิดเห็น
ของพระมหาภัยวันวรวรณโนนะคะแห่งวัดสร้อยทอง
ว่ารู้สึกยังไงกับเรื่องการคุมเข้มพระเนรใช้สื่อโซเชียล
ซึ่งพระมหาภัยวันนะคะก็เผยว่าการคุมเข้มพระสงฆ์
เรื่องการใช้โซเชียลครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ

แต่ว่าในระดับปฏิบัติการยังไม่เห็นผลจริง

เจ้าคณะในระดับล่างก็ยังไม่ได้เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้
ในภาพรวมเนี่ยมองแล้วว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุมากกว่า
การใช้โซเชียลเป็นการควบคุมได้ยากค่ะ
เพราะว่ามีพระเนรจำนวนหลายหมื่นรูปที่ใช้โซเชียลเป็นประจำนะคะ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าสมัยนี้ทุกคนก็มีสมาร์ทโฟนแม้กระทั่งพระเอง
บางครั้งก็อย่างพระมหาภัยวันเองก็ใช้พูดคุย
แล้วก็เพิ่มขันแฟนคลับในการสอนพระพุทธศาสนาให้เข้าถึงง่ายมากขึ้นนะคะ
แต่ก็ควบคุมได้ยากสำหรับเรื่องนี้นะคะ
นอกจากนี้พระมหาภัยวันนะคะยังบอกอีกว่า
วิธีควบคุมดูแลจัดการเรื่องนี้ต้องดูเป็นกรณีไป
ในส่วนของผู้ปกครองหรือว่าพระอุปัชชาค่ะ
ก็ควรดูแลอบรมพระเนรอย่างใกล้ชิด
ตักเตือนเวลาทำผิดไม่ใช่โทษตัวของพระเนรอย่างเดียวนะคะ
ทางพระอุปชาก็ต้องออกมารับผิดชอบเรื่องนี้
เพราะก่อให้เกิดความเสียหายในภาพรวมนั่นเองค่ะ
แต่จริงก็มีคำพูดนะคะว่าจริงแล้วเนี่ย
เวลาที่ดูศาสนาจริงมันมีทุกศาสนาแหละ

อยากให้ดูที่แก่นแท้ของพระพุทธศาสนา

ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นส่วนของภาพรวมของศาสนานะคะ
อย่าไปตำหนิเหมารวมว่าพุทธศาสนากำลังเสื่อมลง
จริงแล้วพุทธศาสนาก็ยังเป็นพระพุทธศาสนาอยู่
รวมไปถึงศาสนาอื่นๆด้วยนะ คะ ค่ะ
หลายครั้งที่มีเรื่องราวข่าวคราวในแง่ลบเกิดขึ้น

มิ้วเคยไปสัมภาษณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาอยู่บ่อยๆหลายครั้งนะ
ท่านก็บอกเลยว่าคือเรื่องดีมันมีเยอะ
แต่พอมันมีเรื่องไม่ดีสักหนึ่งเรื่องสองเรื่องเนี่ย
คนก็วิจารณ์กันหนักแล้วก็เหมารวมว่าพระพุทธศาสนาเสื่อมถอยเสื่อมลง
คนหมดศรัทธาแล้วจริงแล้วอย่าไปเหมารวมแบบนั้น

เรื่องที่ไม่ดีก็แก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้น
ส่วนเรื่องที่ดีอยู่แล้วเราก็ส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้นไป ใช่ค่ะ
พุทธศาสนาจะเสื่อมหรือไม่เสื่อมอยู่ที่ตัวเรานะ
อยู่ที่จิตใจของเราว่าเรามองพุทธศาสนาในแง่ไหน
เราใช้แก่นแท้หลักธรรมมาใช้แล้วก็ปฏิบัติในชีวิตประจำวันหรือเปล่าแค่
นั้นเอง ใช่ค่ะหลักธรรมคำสอนยังอยู่ที่เดิม
แต่ว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปก็อาจจะต้องมีการปรับปรุง
แล้วก็ดูเป็นเรื่องไปนะคะ